แน่นอนแน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูหนึ่งเรื่อง
เผื่อจะมีความสนุกความฮากัน บางทีอุบัติเหตุมันก็สร้างมาให้เราได้ขบขันกันบ้างเหมือนกันเป็นไปได้เหรอเนี่ย
แล้วบางทีเองก็ต้องเตือนภัยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับสาวกลุ่มนี้มันเป็นยังไง
ผมว่าไปดูภาพกันเลยดีกว่าครับ
บ๊ายบาย
ใครเป็นไรมากไหมน่ะ
ตอนนี้จากแบบ วัยรุ่น street นะ เป็นแบบนี้แล้ว ตอนนี้รอรอคนมา ผม
บอกแล้วมันเป็นอุบัติเหตุที่เรียกความฮาจริง
ทั้งเจ็บทั้งขำอะเอาจริงนะเพื่อนอะเจ็บแต่เพื่อนอีกคนหันมาเจอแล้วก็ขำ ตก
ตกใจนึกว่าเอ้าเฮ้ยนั่นใครแล้วเพื่อนฉันไปไหน

แม้เป็นสปาบ้านทุ่งไปเลยค่ะ
ทีเหมือนตัวดำเมี่ยมเลยทีเดียว
จำเพื่อนไม่ได้เลยนะ เอาให้ดูต้นเรื่องอีกสักทีนึงนะ ไม่ได้แล้ว
ก่อนที่จะจบลงด้วยเหตุการณ์แบบนี้
ลังเพลิดเพลินเออดูสิคะวันนี้เรานั่งรถป้ายแดงเลยนะ

แต่ถ้าเป็นผู้ชายบินได้ก็จะบิน
ไปเลยถ้าผู้ชายมาเนี่ยนะ

บินแน่แต่บินไม่ได้ขึ้นฟ้าบินลง คลอง ครับ ช่วงนี้เขาถาม เป็นไรมากไหมเนี่ยแล้วคนถ่ายนี่ดูสิแม่
นะเป็นอะไรไหม ดูเอาสิ ดูเอาสิ เป็นอะไรไหมเป็นสิแล้วดู เป็นหนักเลยไอ้คนที่ลงคลองเนี่ย เออจ้า

เหมือนสองล้อพอแบบเอาหันซ้ายหันขวาปุ๊บเป๋แล้วอะเสียหลักอะกว่าจะหักพวงมาลัยจักรยานได้อะมันก็คือไปแล้วอะไม่ทันแล้วอะ
คุณดูคุณดูป้ายแดงรถป้ายแดงเปิดประทุนลมโกรก เลยกำลังเพลินเลยเออทักทายทักทายกล้องหน่อย เพลินเพลิน รถคันนี้จะขายต่อ คือผมชอบตอนที่เขาแบบ แล้วก็แบบลงไป
ที่บอกอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจสามล้อ
ที่สำคัญอาบน้ำด้วยนะลุงรอ
มีสปอนเซอร์สบู่ให้น้องเขานิดนึงไหมคะ

อย่ามัวแต่ว่าเพิดเพลินกับการถ่ายรูปหรือถ่ายอะไรแบบนี้

ในการใช้ถนนหนทางรถราทุกรูปแบบมันเกิดอุบัติเหตุกันได้นะจ๊ะ